คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าดนตรีไร้พรมแดนไหมคะ
ชาติไหนภาษาไหนพอได้ยินเสียงดนตรีแล้วอยากจะเต้นอยากจะโยกตาม

ใช่ ทีนี้ต่างชาติค่ะ เขามาบ้านเราไม่ได้เป็นเพลงสากลนะคุณ

พอเราได้ยินเสียงตะโพนได้ยินเสียงระนาดแล้ว
เขานึกมีดนตรีในหัวใจแล้วเลยออกมาเป็นแบบนี้
แต่ประเด็นคือเจ้าภาพจะว่ายังไงเอาดูพร้อมกันค่ะ
เกสวยหมอก สองเลสองเลก็ทุ่งยาเกสวยหมอกเฮ ซอว่าแม่สวยมองซอซอว่าแม่สวยมอง
เลเลเลเลเลเลเลเลเลเลเล
คุณทัศนัยงานอะไร เสื้อดำ มันงานศพไง

แล้วเนี่ยเขาก็เลยสายย่ออย่างที่คุณผู้ชมเห็นตอนท้ายค่ะ
คือในโซเชียลเนี่ยเขาแชร์เขาบอกว่าฝรั่งเนี่ยมาเมืองไทยครั้งแรกเจอ

เขาเต้นเหมือนแถวฝั่งยุโรปเขาชอบเต้นกันแบบนี้

คือเขาก็อาจจะไม่ได้รู้ธรรมเนียมปฏิบัติของเราไง
ต้องบอกก่อนว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวัดตะโปที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

เอาจริงแขกเหลือที่เขามาร่วมงานศพก็เยอะ
แต่คนที่มาร่วมงานเขาก็ไม่ได้ต่อว่าอะไรไม่ได้ตำหนิอะไรนะคะ
ก็คงรู้แหละคิดว่าเออต่างชาติอะเนาะ

งานศพว่าจะต้องสำรวมว่าจะต้องยังไง
แต่บางคนนะเขาก็บอกว่าการลุกขึ้นมาเต้นแบบนี้
มันอาจจะเหมือนกับถ้าเกิดว่าเรามองว่าเป็นการแสดงมหรสบหน้าไฟแบบนึง
มันก็อาจจะช่วยให้บรรยากาศไม่โศกเศร้าได้
จริงในเมืองไทยเองก็มีไง
ฝรั่งก็อาจจะไม่ทราบว่ามันคงเต้นไม่ได้อะไรแบบนี้ในงานศพนะฮะ
ก็ถือว่าทำบุญไปเนอะให้เขาได้มีความสุขเนอะ